สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามนะคะสายวันเสาร์วันนี้พบกับพิชชี่วรันธรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
เริ่มกันที่นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ
เมื่อวานนี้ในรอบชิงอันดับที่สามก็แพ้ให้กับจีนไป
แต่ว่าถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดในรอบ สามสิบสอง ปีเลยค่ะ
เกมชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด นัดสุดท้ายของหญิงไทย
ชิงอันดับที่สามก็เป็นการรีแมชพบกับจีน
เคยเจอกันมาแล้วในรอบแรกซึ่งเกมแรกไทยแพ้ไปก่อนศูนย์
เกมนี้นะคะเป็นสาวไทยที่มีโอกาสก่อนนาทีที่ สิบสาม ค่ะ
เป็นศิลวรรณอินตามีนะคะจ่ายกลับเข้ามาแล้วก็เป็น
นิพาวันปัญโยสุกปั่นด้วยขวา

ครึ่งหลังค่ะจีนมาได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ

ก็ถือเป็นประตูที่เจ็ดของหลีหญิงในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วด้วยค่ะ
กลับตัวยิงสุดสวยลูกนี้นะคะของลีหญิง
หลังจากได้ประตูขึ้นนำค่ะ จีนก็มาได้ประตูที่สองอีกห้านาทีต่อมานะคะ
จากการตามซ้ำของหวังซานซานค่ะ

วราพรบุญสิงห์ค่ะเข้าโหม่งไป
ต่อมานาทีที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ จีนก็มาได้ประตูที่สามนะคะ
วรพรบุญสินออกมาตัดบอลค่ะชนกับแนวรับไทยสกัดกันไม่ขาดนะคะ
และก็เป็น ซองตวนค่ะยิงไกลจังหวะนี้เข้าไปนะคะ
ให้จีนนำห่างสามประตูต่อศูนย์
แต่ว่านักเตะสาวไทยแม้จะโดนนำห่างศูนย์ประตูต่อสามแต่ก็ไม่ยอมแพ้นะคะ
สุดท้ายมาได้ประตูตีไข่แตกก่อนหมดเวลา เก้า นาที จากรัตติการทองสมบัติค่ะ
จบเกมก็เป็นไทยที่แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสามนะคะ

ถือเป็นอันดับที่ดีที่สุดของการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียในรอบ สามสิบสอง ปีเลยค่ะ
โดยนักเตะของไทยนะคะก็จะเดินทางกลับทันทีค่ะ
ถึงที่ไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสอง เมษายน
เที่ยงห้าสิบห้านาทีค่ะ